เธอเป็นพนักงานอยู่ในร้านหมูกระทะ

บอกให้เธอยกมือไหว้ เธอก็ไหว้ อ่า
แต่ทางฝั่งนั้นคือใครรู้ไหม เมียของลูกค้าเมียเขา ใครฮะ

ผู้หญิงใส่เสื้อสีครีมนะคะ

ตัวคนเจ็บบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด

นางสาวพีก็แล้วกันนะคะเธออายุยี่สิบเอ็ด

ดูแลลูกค้าในร้านหมูกระทะที่นครสวรรค์

ลูกค้าผู้ชายมากันสามสี่คน
มานั่งกินหมูกระทะแล้วเรียกเธอไป

แล้วผู้ชายในกลุ่มวีดีโอคอร์

เหมือนชวนให้มากินหมูกระทะด้วย

แต่ไม่ใช่เพื่อนอะ
เป็นเมียของลูกค้าผู้ชาย

มาโทรหาผัวฉันทำไม

ตบเธอเอาเท้าถีบเธอ
จนเพื่อนต้องมาห้าม เธอไปแจ้งความที่สพหนองปลิงดูสิแผลเธอ
เธอบอกว่าตำรวจก็เรียกคนก่อเหตุมาแล้วก็ให้ไปเซ็นชื่อ
เธอก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ดีปรากฏว่าไอ้ที่เซ็นไป
เหมือนกับเซ็นยินยอมไม่เอาเรื่อง ตัวผู้ก่อเหตุเลยโดนปรับไปแค่ห้าร้อย
แล้วเหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุคือเป็นเมียตำรวจอะ ผัวเขาเป็นตำรวจอะไรแบบนี้ค่ะ คือแล้วใบอันเนี้ยค่ะ
บันทึกประจำวันเขียนว่าตบหน้าหนูแค่ทีเดียวทั้งที่มัน
ขัดแย้งกับกล้องวงจรคือหนูแค่ ทำไมทำไมไม่เรียกหนูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยหนูจะได้
พูดว่าหนูโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ หนูไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยคือ ตอนนี้เขาตบเขาท้าด้วยนะว่าไปแจ้งมาเลยตำรวจอะแจ้งมาเลย อะ ก็คือไปแจ้งแล้วก็เขาก็เสียแค่ห้าร้อยหรอ
คืออยากให้มาไหว้หนูขอโทษอย่างจริงใจ ตบหนูที่ไหนไหว้หนูที่นั่น แล้วก็หนูจะเรียกค่าทำขวัญด้วยค่ะ เพราะว่าหนูอะเป็นกัปตันที่ร้าน หนูอายคน
ตัวคนเจ็บอะนะคะ ตัวนางสาว พี เธอก็ บอกว่า คือ แล้ว หลัง ไฟ อันเนี้ยค่ะเขาจิ๊บก็จะ
เหมือนกับทางผู้ก่อเหตุเป็นเมียตำรวจไง
แล้วตัวแบบสามีเขาเป็นตำรวจอยู่ในพื้นที่นครสวรรค์เลยด้วย
ก็เลยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะก็เลยมาร้องกับนักข่าว
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุมาขอโทษเธอด้วยความจริงใจเธอก็จะยอมจบเรื่อง
แต่คุณผู้ชมคะทางฝั่งผู้ก่อเหตุไม่ยอมจบ
ล่าสุดวันนี้เลยตัวเจ้าของร้านที่เป็นร้านที่เกิดเหตุนะคะ
นางสาวอัญชาลีอายุสี่สิบสองปีมาร้องกับนักข่าว
บอกว่าผู้ก่อเหตุจะแจ้งความเอาผิดร้าน
ว่าทำไมร้านเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้คนเจ็บ
เพื่อเป็นหลักฐานไปแจ้งความและเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้สื่อ
เมื่อคืนสามีของผู้ก่อเหตุ โทรมา
บอกทำไมเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปเผยแพร่
เมียเขาเสียหายนะเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับทางร้าน

หาสามีของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านที่ให้ข้อมูลกับ อืม
เป็นเจ้าของร้านนะคะที่มาร้องกับสื่อนะบอกว่า
ยังไงดีละเนี่ยถ้าเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีก็คงต้องปล่อย
ครับ ก็ไปแจ้งความก็แจ้งความเพราะส่วนตัวมองว่าตัวนางสาวพีเขาถูกทำร้ายร่างกายเขาบาดเจ็บนะ
แล้วนางสาวพีก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นกิ๊กไม่ได้ไปโอ้โหไปทำเรื่องผิดศิลธรรมอะไรเลย
ในฐานะที่เธอเป็นนายจ้างเธอบอกว่าเธอขอปกป้องลูกจ้างผู้หญิงคนนี้อย่างเต็มที่
อยากจะฟ้องอยากจะดำเนินคดีอยากจะอะไรมาเลยมาสู้กัน
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปทางฝั่งผู้ก่อเหตุค่ะ

โดยเฉพาะทางสามีของผู้ก่อเหตุที่เห็นบอกว่าเป็นตำรวจในพื้นที่นครสวรรค์น่ะ
เขาตอบแค่ว่าติดงานขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวรอพรุ่งนี้
เดี๋ยวให้เมียมาเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
น้องพนักงานที่ร้านที่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ
เรายังไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งผู้ก่อเหตุเลย